มีหนุ่มขับบิ๊กไบท์นะคุณผู้ชมซ้อนสองไปอยากเท่พอขับผ่านรถนักเรียนไง
พอนักเรียนเขาเหล่มองด้วยความชื่นชมยกล้อโชว์เลย

โชว์เลยทีนี้ชาวเน็ตเขาก็วิภาควิจารณ์แหมมันอันตรายนะ

นี่เห็นไหมกลมเนี่ยข้างมันรถบัสนักเรียน
ด้วยความที่แหม่ก็เท่ไงเด็กมองก็แบบขอโชว์ซะหน่อย

เป็นกลุ่มบิ๊กไบท์ก็ออกทริปนะฮะไปเป็นหมู่คณะ
พอเห็นนี่เลยนักเรียนอยู่ในรถบัส
ก็ทักทายด้วยการโชว์ยกล้อซะเลย

กับรถคันนี้บนถนนสายหนึ่ง

ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะว่าเริ่มแรกเนี่ย
กลุ่มบิ๊กไบท์ก็วิ่งตามกันมาปกติแหละ

แม่นักเรียนเขาก็ด้วยความเท่นะเขาก็มอง

ชี้นั่นเดี๋ยวดูซิเนี่ยเขาขับรถกันมาแบบนั้น

ตัดสินใจซะเลยยกล้อโชว์ครับ

นานเหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่ใช่แป๊บเดียวนะคือยกล้อนาน
ไม่ได้กลัวว่าอันตรายมันจะเกิดขึ้นไม่ได้กลัวเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
ไม่เท่านั้นคนซ้อนยังยกมือทักทายนักเรียนคือปล่อยมือจากเพื่อน

เพราะว่าคลิปเนี่ยกระจายไปในโลกโซเชียลนะคะ
แล้วก็มีการออกมาพูดถึงกันอย่างหลากหลายวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมนะ
ก็มีการออกมาแสดงความคิดความเห็นกันล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นยกล้อวิ่งขนานไปกับรถบัส
หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่เจ็บหนักก็ถึงขั้นเสียชีวิตแน่นอน

บางคนก็บอกว่าทำแบบนี้คิดว่าเท่
ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีแก่นักเรียน
เด็กอาจจะไปเลียนแบบโดยไม่เกรงกลัวอันตรายได้
ผมว่ามีส่วนหนึ่งแหละเด็กที่มองเนี่ยคือ
มองว่าคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นไอดอลเขาคืออยากขับบิ๊กไบท์เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดเด็กเขามีรถเนี่ยเขาอาจจะเรียนแบบก็ได้
ค่ะแต่ก็ไม่น่ากลัวอันตรายก็แล้วกันเนาะ
อย่าเรียนแบบนะครับดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับ